สนุนโดยฟ้าไทยน้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปเข้มข้นอร่อยสะดวกประหยัด
มาแล้วค่ะตลอดตลาดวันนี้ไปอัปเดตราคาสินค้ากันนะจ๊ะ
ไปดูว่าราคาจะปรับเปลี่ยนหรือเปล่านะคะราคาของเนื้อสัตว์วันนี้ยังคงที่นะคะ
หมูเนื้อแดงอยู่ที่สองร้อยห้าบาทต่อกิโลกรัมจ้ะสะโพกไก่เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
เนื้อแดงวัว สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดหก บาทต่อฟองค่ะ
กันที่ราคาของผักกันบ้างนะจ๊ะผักกัดขาวอยู่ที่สิบเจ็ดบาทต่อกิโลกรัม
ผักบุ้งจีนนะคะเจ็ดสิบสี่บาทต่อกิโลกรัมผักชีไทยหนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็พริกจินดาแดงเจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัมจ้ะราคาผักอาจจะค่อนข้างสูงนิดนึงนะ